มาต่อความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาไทยกันบ้างนะคะ

ปรับลดคุณภาพที่พักลง
อาจจะส่งผลต่อผลงานของทัพนักกีฬาไทยก็ได้ค่ะ

ครั้งที่ สามสิบ ที่จะเกิดขึ้น
พฤศจิกายนนี้ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ
ล่าสุดค่ะนายธนาชัยประสิทธิ์นะคะ

ออกมาเปิดเผยว่าทางเจ้าภาพ

ได้เปลี่ยนแปลงย้ายโรงแรมที่พักของนักกีฬาทุกชาติ

เหลือให้เป็นโรงแรมระดับสามดาวนะคะ
โดยสาเหตุที่ปรับเปลี่ยนโรงแรมในการพักครั้งนี้

มาจากงบประมาณที่รัฐบาลกลางตัดงบ
ยกตัวอย่างโรงแรมที่พักที่เมืองคลากที่ก่อนหน้านี้

จะมีการเปลี่ยนให้พักห้องละสามคนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ส่วนของนักกีฬาไทยก็ได้เตรียมให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ประสานกับทางเจ้าภาพอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเมื่อนักกีฬาเดินทางไปถึงแล้วค่ะ
ก็จะส่งนักกีฬาเข้าร่วม
รวมถึงเจ้าหน้าที่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง คนนะคะ
เป็นเฉพาะนักกีฬา เก้าร้อยแปดสิบแปด คนด้วยกัน
โดยซีเกมครั้งที่สามสิบก็มีสิบเอ็ดชาติเข้าร่วม
ชัยกันทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบ เหรียญทองใน ห้าสิบหก ชนิดกีฬา
ใช้สังเวียนแข่งสามเมืองด้วยกันนะคะ
มีมานิลาคลักซิตี้แล้วก็ซูบิกค่ะ

เพราะว่าถ้าทำให้นักกีฬาไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ
หรือไม่สะดวกสบายจริงอาจจะส่งผลกระทบจ
ใช่ก็ส่งผลกับการแข่งขันเนาะ
ใช่ฮะขอบคุณด้วยนะครับ
ในข่าวกีฬาของเราคุณพิชชี่ในช่วงแรกนี้เลยนะครับ